เกษตรทำเงินจะพาไปดูรอยยิ้มของเกษตรกรที่เขาเนี่ยปลูกหัวใช้เท้าปีนี้
ถึงแม้ว่าผลผลิตมันจะน้อยลงแต่สร้างรายได้ดีมาก
เขาทำได้อย่างไรติดตามเลยในช่วงของเกษตรทำเงิน
เกษตรกรในพื้นที่เล็กหรือพื้นที่ใหญ่ก็ทำเงินได้ง่าย
ในช่วงฤดูฝนเกษตรกรที่ปลูกหัวไชเท้าต้องเผชิญกับปัญหาผลผลิตลดน้อยลงแต่ก็ยังยิ้มได้และสู้ต่อไปเพราะอะไรอยากรู้แล้วครับ
ก็จะมีเรื่องค่าน้ำมันแพง
แล้วก็เรื่องฝนตกมาทำให้พืชผักไม่ค่อยได้ดีแล้วก็ผักเน่าอะค่ะ
ค่าขนส่งก็ต้องทำไปอะค่ะเพราะว่าแก้ไม่ได้เพราะมันทั่วไปหมดอะค่ะ
ชวนชาวตลอดข่าวมาที่แปลงปลูกหัวไชเท้าที่อยู่ที่หมู่บ้านหนองปล้องหมู่ห้าตำบลบ้านคาอำเภอบ้านคาจังหวัดราชบุรี
เจ้าของก็คือพี่รุจิราสืบติภาอายุสามสิบแปดปี
ปลูกหัวใช้เท้าบนพื้นที่เจ็ดไร่ครับ
ในช่วงฤดูฝนผลผลิตหัวใจเท้าจะลดน้อยลง
จากไร่ละหกตันเหลือแค่ไร่ละสามตัน
แต่ครั้งนี้ทำไมพี่รุจิรายังยิ้มได้ล่ะครับ
แต่ตอนนี้ผลผลิตมันลดไปครึ่งหนึ่ง
ถ้าเกิดราคาไม่ช่วยเราก็อยู่ไม่ได้เหมือนกัน
แม้ว่าช่วงนี้ผลผลิตจะลดน้อยลง
แต่ความต้องการก็มีเพิ่มมากขึ้นนั่นเองครับ
ราคาหัวชัยเท้าก็เลยขยับขึ้น
จากเดิมกิโลกรัมละ สิบเอ็ด บาทก็ขยับเป็นกิโลกรัมละ สิบหก บาท
ยิ่งในช่วงเทศกาลกินเจก็ยิ่งได้ราคาดีครับ
ปลูกผักในช่วงฤดูฝนก็มีความเสี่ยงที่จะได้ผลผลิตน้อยลง
จากการได้รับความเสียหายคือเน่าเสียและเก็บเกี่ยว
ก็ต้องทำแข่งกับเวลาด้วยนะครับก็เลยต้องใช้แรงงานเป็นจำนวนมากแบบนี้
ไร่จะเก็บผลผลิตได้เพียงแค่สามตันเท่านั้น
ทำให้พืชผักในช่วงฤดูฝนมีราคาปรับขึ้น
โดยเฉพาะช่วงเทศกาลกินเจก็ทำให้เกษตรกรเนี่ยยังพอยิ้มได้ครับ
หัวใช้เท้าราคาดีผลผลิตน้อยลง
พี่รุจิราก็ยังทำกำไรได้อยู่นะครับ
ที่แห่งนี้จึงกลายเป็นเกษตรทำเงินไปแล้วครับ สุดยอดเลยมา ในช่วงเทศกาลกินเจพอดี ราคาก็เลยขึ้นไง อืม ใช่ค่ะอ๋อ ก็ดี คือช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ราคาของผักเนี่ยเพิ่ม ขึ้น แต่ว่ามันก็เป็นโอกาสดีของเกษตรกรพี่น้องชาวไทยด้วยนะคะอืม ครับ